เพลงนี้นะคะก็เป็นหมอลำสาว
คนนี้โอ้โหสุดฮอตหมอลำสาวเสียงมหัศจรรย์นี่คือฉายาเขา ค่ะ

แล้วเขามีข่าวคราวด้วยนะคะแต่ใคร
เผื่อใครจะจำไม่ได้วันนี้เรามีเพลงมาให้ฟังนะคะ
งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกิน เมื่อรู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย
พ่อแม่ผัวรับเต็มที่เพราะเงินจากพี่ที่ซาอุดีอาระเบีย
ส่งมาให้ใช้กันนัวเนีย มาอุราชำ
นักนี่ นี่แฟนคลับตัวจริงนะ
แล้วมันมีท่อนฮุกด้วยเสียใจเด้อกเพตักแรง
พยายามมาแต่เพลงนี้ดังมากโอ้นะคะ

อย่างที่บอกไปค่ะคนนี้คือเป็นลูกทุ่งสาวที่หลายคนคิดถึงค่ะ
เพราะว่าพี่เขาห่างหายไปจากวงการนานหลายปี
เพลงนี้ดังมากนะจริงตั้งแต่ซาอุเปิดนะคะ

คือเขาก็จะกลับมามีผลงานละครประกบคู่นะคะกับคุณตายอรไทย
นะคะซึ่งพอกลับมามีผลงานละครพร้อมกับมีกระแสข่าวนะคะว่า
พี่หนูแดงเนี่ยค่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งตกอับอีกแล้ว

คือกลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเกิดจังหวัดชายภูมินี่แหละค่ะ
ก็คือที่บ้านแกคือแบบไม่มีไฟฟ้าใช้พึ่งพาธรรมชาติแบบนี้
โดยพี่หนูแดงพิมพานะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าการไปใช้ชีวิตของพี่
อยู่กับบ้านกับธรรมชาติเนี่ยคือมันเป็นแบบนั้น

สำหรับพี่เนี่ยพี่มีความสุขกับการใช้ชีวิตสไตล์นี้อยู่แล้วนะคะ
ส่วนบ้านพี่เนี่ยน้ำก็มีน้ำไฟจริงนะคะ
เพราะว่ามันเป็นแบบกลางทุ่งนานะคะ อยู่ใกล้ชุมชนด้วยนะคะ เลยยังไม่สามารถขอเข้ามาติดตั้งได้ค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีเงินอะไรหรอกนะคะเออค่ะ
ไปฟังเสียงพี่พิมพาหน่อยค่ะ อาจจะเงียบหายไปบ้างแล้วเอ๊ะไปไหนไปทำอะไร ไม่ได้ตกอ่างที่มีกระแสข่าว
ตัวพี่หนูแดงอาจจะทำให้เขารู้สึกภาพออกไป
ก็มีความเราลำบากหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
แต่จริงแล้วเราพอใจ
เราพอใจในสิ่งที่ที่เราอยู่

แหมพี่แกชอบธรรมชาติ

ถึงน้ำถึงไฟจะยังเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
แต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์ชัดเจนจ้ะ

เพราะว่าเขาใกล้ชุมชนอยู่แล้ว

น่าจะบอกว่าอะไรคนที่เขาก็อยู่อย่างนี้ได้
เขาต้องมีเงินนะ เขาต้องไม่เดือดร้อนนะ

ชิลธรรมชาติมีกินมีอยู่มีใช้พอประมาณ

หลายคนต้องการโดยเฉพาะคนกรุงอย่างเรา